สัตว์เลี้ยงคู่ใจที่สุดแสนจะน่ารักเนี่ยนะ
บางทีเราเห็นมันมันเขี้ยวอะ

แต่เอาดูดีนะระวังมันไม่พอใจเขาให้นะจ้า

นั่นน่ะสินับดูเหลือกี่นิ้วก็ไม่รู้เนี่ย
เกือบหายไปแล้วไหมล่ะคุณค่ะคุณพี่คนนี้

ดิฉันคิดว่าเขาคงจะหมั่นเขี้ยว

เอาเท้าแบบแห่ไปดูดิมันจะทำยังไง

แล้วไปจอดตรงบริเวณขอบอ่างปลา

ไม่ชอบถ้ามือก็จะไม่ว่าเลย

มีเสียงด้วยอะ เฮ้ย
คือเจ้าของเขาคงไม่คิดว่า

ตัวหนีปลาปลาก็พุ่งมางับนิ้วแบบเนี้ย เออ ครับ

ทำข้างหลังทำป้ายไว้นะ อืม
คือเวลา เลี้ยงสุนัข เลี้ยงเออ บ้านนี้ ปลาดุ

สุนัขบ้านนี้ดุใช่ไหมนี่ด้วย
ต้องบอกเลยปลาบ้านนี้ดุ

จริงถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวเดียวกับที่วันนั้น
มีคนมานั่งขอบเบาะแล้วมันกระโดดงับ

มันน่าจะเป็นแบบปลาที่แบบแสนรู้ด้วยแหละ